แม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจเลย
พอรู้ว่าลูกชายที่เป็นพลทหารนะคะ

มันเร็วมากแต่ว่าเราก็เห็นกันนะคะว่าเนี่ย

แล้วเขาก็ถลายเฉียดฟุตบาทไปยาวเลยอะค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นผู้ขับขี่คือพลทหารจรนินรัติภัยอายุ ยี่สิบสอง ปี
สังกัดจังหวัดบุรีรำค่ะ
จากอุบัติเหตุนี้เขาเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
สภาพศพมีบาดแผลถลอกตามร่างกายศีรษะเปิดเลือดไหลนองเต็มพื้น
มีคมไฟส่องสว่างหล่นอยู่ข้างตัวด้วย
ไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายนะคะ
เป็นยามาฮ่าอาหกจอดคว่ำอยู่ริมฟุตปาด

บนถนนสายฉะเชิงเซาพนัฐนิคมนะคะ
หน้าศูนย์การเรียนรู้ภาคกลางกองพลฐานราบที่สิบเอ็ด
ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาลงพื้นที่
พร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลพุทธโสธร
แล้วก็อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า
นายบุญช่วยรัติภัยพ่อผู้ตายบอกว่า
ลูกชายเนี่ยเพิ่งจะได้มอเตอร์ไซคันนี้มาไม่ถึงเดือนเองนะคะ

ก็ขี่มาจากอุดรธานีค่ะตั้งใจจะมาหาพ่อกับแม่ที่ฉะเชิงเศร้า

ทีนี้ก่อนเกิดเหตุลูกชายมาขอเงินหนึ่งพันบาท
บอกจะไปซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อ
พอลูกชายออกไปได้ไม่นานโทรศัพท์ก็ดังเลยค่ะ
มีคนโทรมาบอกว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
แม่เนี่ยโอ้โหสภาพ
พอเห็นศพลูกชายนอนแน่นิ่งริมฟุตปาด

นายวิพาทจูจำรัฐเจ้าหน้าที่แขวงการทางฉะเชิงเซา

ตัวเขาเนี่ยขับรถมาตามทาง
ก็เห็นมอเตอร์ไซค์ของพลทหารจรนินเนี่ย

แล้วก็ไปเสียหลักจังหวะแซงซ้าย

พลฐานจรนินพยายามที่จะบังคับควบคุมรถแล้ว
แต่ด้วยความที่รถมันมาเร็วมากก็เลยบังคับไม่อยู่
ศีรษะของพลทหารเนี่ยฟาดเข้ากับเสาไฟส่องสว่างอย่างแรง

แล้วพลฐานจรนินก็นอนแน่นิ่งไปเลย

อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่จากกล้องวงจรปิดนะคะ
พนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ศูนย์การเรียนรู้ภาคกลางกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด
เอามาใช้ประกอบสำนวนคดีอีกทีนึง
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มอบให้อาสาสมัครหน่วยกู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ให้แพทย์ทำการชนะสูตรอย่างละเอียดแล้วก็จะมอบร่างให้ญาติ

จริงถ้าแค่ทันไหลอาจจะไม่ได้เสียชีวิตแต่ว่า
จังหวะที่ถลายไปศีรษะไปฟาดกับเสาไฟพอดี ใช่
ก็เลยหนักมากเลยแล้วก็เสียชีวิตเลย